คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ความรักของหนุ่มหล่อที่แบบหล่อใสแบบสะอาดสะอ้าน
ประหนึ่งว่าวันหนึ่งอาบน้ำสิบรอบ
นี่แหละค่ะมีเช่นนั้นแล้วก็ถ้าไม่แต่งจะโดนแย่งแฟน
คือเรื่องของเรื่องคือมาริโอเนี่ยไปออกรายการแล้วบังเอิญเจออาจารย์คาทาค่ะก็ท่านก็เป็นหมอดูชื่อดังเนาะ
ก็เลยเปิดดวงให้มาริโอหน่อยส่วนตัวมาริโอบอกว่าไม่ได้ลบหลู่อยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองนี่นะยังไม่มีเลิกแต่งเร็วนี้แน่นอน
แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะไม่ถูกหนุ่มคนไหนแย่งจันจิไปได้หรอก เออ เขาหวานของเขาอยู่แล้วอะนะฮะ นี่ มั่นใจมั่นใจ
ถึงขั้นที่ว่าล่าสุดนี่นะมาริโอออกปากชวนจันจิไปออกรายการโอละลา เขาทำรายการ YouTube ใช่ไหม
ของตัวเองนี่แหละมาริโอก็บอกว่าพาแฟนมาออกรายการก็มีแต่ความเขินนะ
เพราะว่าตั้งแต่เป็นแฟนกันมาตั้งหลายปีไม่เคยไปออกรายการไหนด้วยกันเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยแบบ
มานั่งสัมภาษณ์กันเองด้วยนะคะส่วนเรื่องคอนเทนต์นี่นะมาริโอก็แง้มกับพี่นักข่าว
เพราะว่ามันยังไม่ออนแอร์นะเดี๋ยวเขาออนแอร์วันที่สิบสี่ตุลาคม
บอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คืองานนี้จันจิไม่รู้รู้ยังนะ
โอ้ไม่มีค่าตัวให้นะจันจิรู้ป่ะถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันว่างานตบบ่า
ตบบ่าแล้วบอกว่าอะไรขอบคุณนะ จันจิจะว่ายังไงบ้างนะคะ
ค่าจ้างไม่ได้ให้ครับโทษที ลืมลืมตรงนี้ไป
เขาก็ถามถึงอยู่ครับ บอกเอ๊ะแล้วค่าตัวไม่ได้หรอรายการนี้อะไรเงี้ยครับ

ให้ค่าตัวใช่เน้นช่วยเป็นรายการเน้นช่วย

แต่เดี๋ยวจะมีการเลี้ยงเดี๋ยวจะดูว่าแบบว่าใช้งานเขาไม่ให้เงินเขา
สรุปพาไปทานข้าวนิดนึง
ไม่ได้แคร์แฟนเขาเลยจันจงจันจิไม่แคร์แล้ว
เราเป็นคนที่ชื่นชอบผลงานของเขา
เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีความหล่อ

นะไม่ใช่จังเจ้าหมาฮั่นอะไรอย่างนี้นะคะ